ยังคงอยู่ที่คดีแพรวานะครับ
ก็เป็นความสูญเสียของครอบครัว
เพราะว่าคนที่อยู่ในรถตู้โดยสารในวันนั้น
แล้วก็เสียชีวิตไปทั้งสิ้นแปดศพ
ศพนี่คือเสียชีวิตในขณะนั้นเลยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งศพไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สี่ศพเป็นผู้ชายสี่ศพเป็นผู้หญิง
มีศพหนึ่งนะครับกระเด็นมาสิ้นใจบนสะพานลอยคนข้าม
แล้วก็อีกหนึ่งศพนะครับก็ตกลงไปในคูน้ำ
เป็นเหตุสะเทือนใจเหตุสลดใจจริงที่เกิดขึ้น
และแต่ละคนในรถล้วนแต่เป็นคนที่มีอนาคตทั้งสิ้น

ท่านเป็นนักศึกษาของมธรรมศาสตร์
ใกล้จบและที่กำลังศึกษาอยู่
คือรถตู้คันนี้รับผู้โดยสารจากธรรมศาสตร์มา
ก็เลยจะมีบุคลากรมีนักศึกษาของธรรมศาสตร์
ที่อย่างที่บอกค่ะอนาคตไกลทั้งนั้นเลย ใช่ครับ
มีคนหนึ่งก็คือดรพินโยจินันทุยานะครับ
เป็นอดีตผู้ช่วยคณะบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
และการผังเมืองจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เป็นหนึ่งในเก้าผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
พ่อและแม่ของดรพินโยจนถึงขณะนี้

แต่คุณพ่อและแม่บอกว่าเวลามันเหมือนเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเอง
เพราะไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวการเสียชีวิตและอุบัติเหตุครั้งนั้นได้นะครับ
ทุกวันนี้ยังเก็บกระเป๋าเปื้อนเลือดของลูกไว้
วางไว้ข้างรูปของลูกชาย
แล้วก็ตอนนี้นะครับอยากจะวอนขอให้นางสาวแพรวา
ออกมาขอขมาลูกชายด้วยตัวเองนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสข่าวออกมา
หลังจากที่สารดีกามีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
ก็มีการเรียกร้องเรื่องของค่าชดเชยค่าเยียวยาต่าง
แต่คำขอโทษเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกครอบครัวต้องการนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้เรื่องของการพูดคุยการเจรจาการไก่เกลี่ย

แต่เรื่องของความจริงใจในการออกมารับผิดชอบเนี่ย
ทุกครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกเสียงเดียวกันเลย

เรื่องนี้เองนะครับทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านในตำบลบ่อแร่
ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ก็ไปพบกับคุณพ่อของดรพินโย
นั่นก็คือนายโสพลจินันทุยาอายุท่านเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับ
และไปพบกับคุณแม่ของดรพินโยด้วย
คือคุณแม่บังเอิญจินันทุยาอายุ หกสิบสาม ปีแล้วนะครับ

หลังข่าวการเยียวยาผู้เสียชีวิตกลับมาเป็นกระแส

และตัวแทนราชสกุลเทพหัสดินณอายุทยา

รวมถึงพ่อและแม่ของนางสาวแพรวาเอง
ก็เอาโฉนดที่ดินไปให้รายการข่าวต่างออกไว้นะครับ
บอกว่าจะขายที่ดินตรงนี้เพื่อจะนำเงินมาชดใช้
โดยคุณแม่ของดรพินโยเปิดเผยนะครับว่า
ตั้งแต่ศูนย์เสียลูกชายไปจากอุบัติเหตุเมื่อเก้าปีก่อน

ห้องนอนก็ยังเหมือนเดิมข้าวของวางไว้ที่เดิม
รูปหน้าศพของดรพินโยก็มีการนำกระเป๋าโน้ตบุ๊กของลูกชาย
ที่ลูกชายติดตัวเป็นประจำใช้เอาไว้ทำงาน
มีคราบเลือดจางเปื้อนอยู่วางไว้ที่เดิม
ไม่เคยเอาไปไหนเลยเพราะคิดเสมอว่าลูกยังอยู่ในบ้าน
ลูกยังอยู่ด้วยกับพ่อแม่ตลอดมานะครับ
อันนี้คุณแม่บอกนะคะคุณผู้ชมส่วนคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อโสพลก็เปิดเผยนะคะบอกว่าเมื่อวานนี้
พอพ่อฟังคำแถลงข่าวอันนี้พ่อบอกว่ารู้สึกแปลก
เพราะไม่ใช่คำพูดจากปากของครอบครัวของนางสาวแพรวา
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ของนางสาวแพรวามากล่าวขอโทษมาขอขมามาขอ
แสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่เป็นคำพูดของทนายแทน
นึกว่าอันนี้คุณพ่อบอกนะคะ
นึกว่าจะได้ยินจากปากของผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วที่ผ่านมาก็เข้าใจดีว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ครอบครัวไม่เคยไปโกรธเคือง
ไม่เคยไปกล่าวโทษบุคคลในราชสกุลเทพหัสดินณอายุทยา

นี่เป็นความผิดส่วนบุคคล ของคุณแพรวา
แต่ในขณะนั้นยังเป็นเยาวชนอายุเพียงแค่สิบหกปีหกเดือน
บิดามารดาก็ย่อมต้องมีความรับผิดชอบด้วย
ตอนนี้เราไม่มีส่วนที่จะไปคิดถึงว่า

ครับ มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดอันนี้และไม่เคยไปกล่าวโทษหรือโกรธเคืองในเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ
นี่ครับคุณพ่อและคุณแม่ของดรพินโย
ก็บอกว่าตอนช่วงที่จัดงานศพให้ลูกนะ
ครอบครัวของจำเลยก็ไม่เคยมาในงานศพเลยนะครับ

ทางครอบครัวของดรพินโยบอกว่า
ไม่คิดอยากจะได้สิ่งใดเพิ่มเติม

ขอให้เป็นไปตามคำสั่งสารและกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ช่วงนี้ทีมข่าวของสำนักข่าวต่าง
ก็จะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ไปพูดคุยกับครอบครัวก็เป็นเสียงสะท้อนมาเดียวกันแหละครับ
เรื่องของความรับผิดชอบอย่างจริงใจ
การช่วยเหลือดูแลอย่างจริงใจ
แต่ละครอบครัวเขาบอกว่าเขาก็มีพอที่จะมีเงินมีทองในการเลี้ยงชีพ
ไม่ได้หวังเงินหรือว่าหวังค่าชดเชยสูงแต่อย่างใด
แต่ความจริงใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะคืออย่างเมื่อวานนี้ที่มีการออกมาแถลงของราชสกุล
ก็คือมีเลขานุการราชสกุลคือคุณสุชัยเทพหัสดินณอยุธยา
แล้วก็ทนายความคือนายนัทพลทองคำทนายความประจำราชสกุลนะคะ
สรุปให้คุณผู้ชมฟังสั้นคือผลของการแถลง

แล้วก็คนในราชสกุลก็รู้ข่าวพร้อมกับสังคม
รวมถึงมีการมอบเงินห้าแสนบาท
คือรวบรวมมาจากคนในราชสกุล
จะเอาเงินตรงนี้มาเป็นกองทุนให้เหยื่อได้ใช้ติดตามคดี
แล้วก็บอกว่าอย่าเหมารวมเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
รวมถึงทางราชสกุลเองก็เรียกร้องให้แพรวาออกมาขอโทษ
แล้วก็บอกว่าทางราชสกุลเองรู้สึกขอโทษแล้วก็เสียใจ
ส่วนนี้ฮะทางเลขานุการราชสกุลก็ถือเช็คขึ้นมา
บอกว่ารวบรวมเงินมาได้จากราชสกุลห้าแสนบาท
จะไปให้กับญาติของเหยื่อผู้เสียชีวิต
คนที่ชูเช็คอยู่ก็คือเป็นเลขานุการราชสกุล
ส่วนคนที่ใส่สูตรผูกไทยก็เป็นทนายความของราชสกุล
แต่ทีนี้พอแถลงข่าวเสร็จเมื่อวานนี้ก็มีการโทรศัพท์โฟนอิน
คุณผู้ชมคือให้คุยกับคนที่รอดชีวิต
คือคุณตินตินที่เคยออกมาโพสต์ทวิตเตอร์
ซึ่งคุณตินตินบอกว่าเงินห้าแสนนี้ อยากให้เอาไปให้ครอบครัวของแพรวามากกว่า ไม่ขอรับ

แล้วก็ค่อยมาชดใช้ให้กับผู้เสียหายหรือว่าเหยื่อ
แต่เมื่อวานนี้มันมีประเด็นใหญ่ออกมาอีกหนึ่งประเด็น
เหมือนประเด็นเสียงหลุดของคุณสุชัยเทพหัสดินณอายุทยา
เลขานุการราชสกุลเทพหัสดินคนนี้
ตอนที่แถลงข่าวเนี่ยคือถ้าเกิดใครได้ดูเต็ม
จะเห็นว่าเลขานุการราชสกุลคุณสุชัยเนี่ยนะคะมีการรับโทรศัพท์เป็นระยะระยะ

แต่ว่าช่วงหนึ่งที่คุณสุชัยรับโทรศัพท์เนี่ยแล้วพูด
คือตอนนั้นทนายกำลังแถลงอยู่เนี่ยนะ
หลายคนที่ฟังการแถลงเมื่อวานอาจจะสนใจกับคำพูดของทนาย

แต่ว่าเสียงมันหลุดมาจากของคุณสุชัยด้วยนะฮะ
สิ่งที่ได้ยินคุณสุชัยพูดเนี่ยคือพูดว่า
เขาบังคับให้ผมมาเขาบังคับให้มาแถลงข่าวอยู่เนี่ย
วิทย์บังคับให้ผมมาผมไม่ได้อยากมา

ตอนนี้สื่อแล้วก็โลกโซเชียลก็เอาแบบเสียงหลุดตรงนี้

แล้วก็หลายคนก็ตีรายชื่อของวิทย์ออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ